ตอนนี้ก็จัดอยู่ที่พารากอนค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นนิทัศกาลที่น่าสนใจนะคะ
ชื่อว่านิทัศกาลปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลกค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเรื่องหนึ่งที่กำลังพูดถึงเหมือนกัน
ก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลอนุญาตให้สื่อต่างประเทศ

คือเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แต่คราวนี้สื่อมวลชนต่างประเทศเข้ามาได้ยังไง

โดยพลโทวีรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พูดถึงกรณีมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ในช่วงของเหตุการณ์ก็คือเจมส์ใช่ไหมคะ
เขาก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งของสำนักข่าวนี่แหละ

ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
โดยมีการอ้างอิงเอกสารของจังหวัดเชียงราย
ว่าเป็นการไปพบปะสื่อมวลชน

เป็นคนโทรศัพท์ไปประสานงานด้วยตัวเองนะคะ
โดยแจ้งไปยังรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
บอกว่าขอให้เชิญสหวิชาชีพ
ที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกันหน่อยว่ามีความคิดเห็น

ทำให้เกิดการเข้าใจกันผิดนะคะว่าเป็นการทำรายการเดินหน้าประเทศไทย
แต่ไม่มีการยืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องอื่น
คือยืนยันว่าไม่ได้มีวัตถุประสงค์ไปแอบอ้างอย่างที่สังคมเข้าใจ
แต่ว่าเป็นการคลาดเคลื่อนทางการสื่อสารเท่านั้น
ว่ามีความประสงค์ต้องการจะสัมภาษณ์ทั้งสิบสามคน
และทางรัฐบาลเองนะคะมีการร่วมมือกับทางสมาคมสื่อ

แล้วก็ใครอยากจะสัมภาษณ์เนี่ยก็คือให้ทำเรื่องมา
แล้วก็มีการหารือกันอนุญาตไหม

ใช่ค่ะก็เลยได้มีการมาสัมภาษณ์
แล้วก็ยังบอกไปถึงสื่อไทยด้วยนะว่าตอนนี้เปิดแล้ว

ก็เป็นเรื่องของการชี้แจงเกี่ยวกับการให้สื่อต่างประเทศเข้ามาสัมภาษณ์
อะส่วนใครอยากจะไปย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์
ที่ไปค้นหาทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง

รวมรวมเอาไว้เป็นนิทัศกาลปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลกเลย
มีการรวมทั้งข้อมูลอุปกรณ์ภาพเหตุการณ์จริงค่ะ
มาจัดเป็นนิทัศกาลให้นักท่องเที่ยวได้ชม
แล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ

นิทัศกาลนี้นะคะแบ่งออกเป็นเจ็ดโซนค่ะ
อย่างเช่นโซนทำความรู้จักน้อง
ทีมนักฟุตบอลที่เข้าไปติดในถ้ำหลวง
โซนนาทีชีวิตวิกฤตเสี่ยงตาย
โซนวิกฤตใหญ่รวมใจไทยเป็นหนึ่ง
โซนปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลก
รวมถึงมีการสะดุดีผู้กล้าคือจ๋าแซมนะคะ

พร้อมด้วยคำขอบคุณของน้องทีมหมูป่าที่เขียนเอาไว้

รวมไปถึงโมเดลการกู้ภัยตลอดระยะเวลา สิบเก้า วัน
เรียกว่าคือได้ไปดูเนี่ย
ก็จะนึกถึงบรรยากาศในช่วงนั้นเลยล่ะ
ย้อนเหตุการณ์เลยล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
คุณผู้ชมที่อยากจะไปชมนิทัศกาลนะคะ
จัดแสดงจนถึงวันที่เก้ากันยายนนี้ที่พารากอน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวาระของไทย

อีกที่หนึ่งที่น่าไปดูเหมือนกันก็ที่มหากรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
เมืองทองธานีเขามีกิจกรรมอยู่บูธหนึ่งนะครับ
เดินเข้าถ้ำต่างเขาจัดกิจกรรมเป็นการจำลองถ้ำเลย
คือจะได้รู้ว่าไอ้ผ้าห่มฟอยมันให้ไออุ่นกับเราได้มากน้อยขนาดไหน
กับตอนที่น้องหมูป่าเขาใช้เป็นหลักเลยนะ

เขามีแบบว่าให้ดูระดับน้ำด้วยนะ
ว่ามันสูงแค่ไหนในถ้ำถ้าคุณต้องมุดแค่นี้อะไรอย่างนี้
ช่องที่แคบที่สุดและเด็กลองมุดดู

เป็นการแบบได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ใช่ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปได้นะครับ
งานมีขึ้นที่เมืองทองธานีถึงพรุ่งนี้นะครับ